เป็นอุทาหรณ์สำหรับสุภาพสตรีที่ใช้รถแท็กซี่
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ออกมาโพสต์
บอกว่าเขาขึ้นรถแท็กซี่แล้วเจอนะคะเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเจอเลย
ก็คือแท็กซี่เนี่ยพูดจาแทะโลมคิดค่าโดยสารเกินด้วยนะคะ ให้ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ครับ
เสียงน้องน่ารักจังเลย ช่วงนี้พี่ก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ฟังปาน
ล้างคอทุกวันอยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจ แล้วก็เหลียว
ซ้ายค่ะ แต่ถ้าพี่ชมไม่มีจิ๊บไว้

แพงเหรอครับ

น้องมาจากไหนครับทำไมสวยจัง

ค่ะ พี่ไม่เคยเจอผู้หญิงน่ารักอย่างนี้มาก่อน

นั่งอยู่ในรถแท็กซี่แล้วเจอคนขับพูดแบบนี้เนี่ย
น่ากลัวจริงนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเช่นน้องเสียงเพราะจังเลย
จะให้ทิพย์พี่เพิ่มไหมน้องบอกมีลูกมีผัวแล้ว
คนขับบอกว่ามีแล้วก็มีอีกได้โอ้โหคุณนัทพงศ
โอ้อย่างนี้ เจอแบบนี้นี่แบบใจไม่ดีนะ
เยอะ โอ้เยอะจริงๆนะคะคือเรื่องนี้ค่ะล่าสุดตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ
นำตัวนายธเนธบุญเสริมทรัพย์นะคะรู้ตัวแล้วค่ะ
นายธเนธบุญเสริมทรัพย์คนขับรถแท็กซี่คันนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็เชิญสำนักงานขนส่งจังหวัดมาร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
นายธเนธรับสารภาพค่ะบอกว่าเขาเป็นคนในคลิปจริง
เรียกค่าโดยสารเกินจริงนะคะเจ้าหน้าที่ก็เปรียบเทียบปรับ
ตามพรบรถยนต์ข้อหาเกี่ยวกับการเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตรากำหนดนี่แหละค่ะ
รวมถึงข้อหาผู้จาไม่สุภาพก้าวร้าวและแสดงกิริยา ดังกล่าวต่อผู้โดยสารด้วยนะคะ
ขนส่งจังหวัดบอกว่าประวัติของนายธเนธยังไม่พบว่าเคยทำผิด
และได้รับการร้องเรียนแบบนี้นะคะขนส่งจึงยังไม่สามารถยึดใบอนุญาตได้ค่ะ

บินไปซื้อพี่ น้ำมันมันจะหมดผมไม่อยากรับหรอกครับเพราะน้ำมันจะหมดแต่ว่าเงินเนี่ยมันขาดพี่ อ่า พี่ก็เลยไม่ได้ทอนเขา อะคุณผู้ชมดูพฤติกรรมในคลิปแล้วก็ ดูหน้าของนายธเนศตอนที่พูดให้เหตุผลก็แล้วกันนะคะ โอ้โฮครับ
แม่ของนายธเนธเนี่ยบอกว่าลูกของเธอเคยถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบัตรเจ็บมีอาการทางสมองค่ะ
เคยเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาตอนนี้ก็ต้องกินยาอยู่

แล้วแม่บอกว่าลูกชายเป็นคนชอบดื่มกาแฟกินเครื่องดื่มชูกำลังในปริมาณมาก
ก็ทำให้ลูกพูดจาไม่รู้เรื่องและเป็นคนสองบุคลิก
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ขับรถได้ไหมคะก็ตั้งคำถาม